หลังจากที่คู่รักสายติดค่ะ
โทนี่รากแก่นแล้วก็คุณแก้วจริญญาทำเซอร์ไพรส์

คุณโทนี่นะคะได้เล่าถึงโมเมนต์สำคัญในการตัดสินใจสวมแหวนขอแต่งสาวแก้วต่อหน้าครอบครัวทั้งสองฝ่ายค่ะ
บอกว่าตื่นเต้นมากแม้จะเป็นการเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วนะคะ
ส่วนที่ทั้งคู่เลือกที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนั้นนะคะ
เป็นเพราะว่ารู้สึกว่าต่างฝ่ายต่างก็ใช่นะคะแล้วก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นค่ะ
ส่วนเลิกงามยามดีนะคะที่แม่บานเย็นขอไว้ว่า
อยากได้ช่วงปลายปีนี้จริงหรือไม่นะคะไปฟังความรู้สึกของทั้งคู่กัน
ทางที่ดีขึ้น หลายๆอย่างที่
ที่ที่เราร่วมกันแบบเรียกว่าตั้งใจทำ

เลิกบุหรี่เลยไม่ไม่ยุ่งกับแอลกอฮอล์เลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็การเลิกกินเนื้อสัตว์อะไร
หลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าสิ่งพวกนี้มันต้องอาศัยความเข้มแข็งของของจิตใจเรามากๆเลยนะครับ
แต่ถ้าเกิดไม่มีเขาเราอาจจะทำไม่ได้ขนาดนี้
แค่ตอนนี้คือแบบรู้สึกโล่งใจมากๆที่เขาเขายอมรับเราเป็นในครอบครัวเขา
แค่นี้ก่อนแล้วก็เรื่อง เรื่อง วันแต่งหรือเรื่องอะไรยังไงหลังจากนั้นนี่คือแบบยังคิดไม่ออกจริงๆครับ ค่ะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปเนาะ โอ้คู่นี้ก็คือหวานจริงๆ ค่ะคุณ ผู้ชม นะคะ อ๋อและจากข่าวดีของคู่นี้นะคะก็ทำเอานี่อีกคู่หนึ่งงานเข้าค่ะพี่แดนวรเวท นะคะเพราะว่าพี่พี่ชายคู่ซีคุณบีมกวีเนี่ย ค่ะทวิตถามว่าโท นี่ขอน้องแก้วแต่งงานแล้วอ้าวแล้วน้องชายผมล่ะยังไงดีนะค่ะ โอ้ ยหวานมากเลย อิจฉาจังเลยอะ เอ้า ค่ะ ว่า คะซึ่งหนุ่มแด
ก็ได้ทวิตข้อความกลับนะคะบอกว่าแก้วนี้ชงเข้มมากเลยนะครับป๋า
เอาซะน้องต้องถึงกับเสิร์ชหาข้อมูลร้านแหวนเพชรเจ็ดกระหลัดกันเลยทีเดียวเชียว
เชื่อว่าตอนนี้แฟนคลับน่าจะรอลุ้นอยู่นะคะว่าหนุ่มแดนเขาจะทำเซอร์ไพรส์
คุกเข่าขอแฟนสาวน้องแพตตี้แต่งงานปีนี้แบบสายฟ้าแลบแป๊บเลยหรือเปล่า

ใช่เขาก็คบกันมานานแล้วเขาก็น่ารักนะคู่นี้คุณผู้ชม
รักเหมือนกันแต่ก็แสดงความยินดีเนาะกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคุณโทนี่คุณแก้วน่ารักมากคู่นี้